แล้วก็มาถึงช่วงวินาทีที่สำคัญที่ทุกคนรอคอยนะครับ
เป็นช่วงเวลาที่จะตัดสินความสามารถครอบครัวของแม่โปร่ง
จากจังหวัดกรุงเทพมหานครว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจ
ไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้สำเร็จหรือไม่ในวันนี้

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และนอกจากทุนต่อชีวิตที่ทางรายการได้มอบให้แล้วเนี่ยนะครับ

ให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
ในช่วงกุญแจต่อชีวิต
ซึ่งการตอบคำถามถูกในแต่ละข้อ

เพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งมีเวลาดอกละยี่สิบวินาที
และภายในตู้โบนัสจะมีเงินโบนัส หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้ด้วยครับ

คุณผู้ชมเอาใจช่วยกันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

พยานชนะในตัวเลือกใด
ที่ผสมกับสละอูแล้วมีความหมายทุกคำ
ตัวที่หนึ่งค่ะ
ควายฟอฟันรอเรือค่ะ

ถูกครับ

ทำได้แล้วเก่งมากเลยนะลูก
พยัญชนะนะครับในตัวเลือกที่หนึ่งนะฮะ
คอควายฟอฟันรอเรือ
สมกับสละอูแล้วมีความหมายทุกคำเลย
คูหมายถึงร่องน้ำที่ขุดขึ้น
ฟูหมายถึงพองขึ้นขยายตัวขึ้นนะครับ
รูหมายถึงช่องที่สามารถทะลุได้เช่นรูเข็ม

เพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วนะครับหนึ่งข้อ
ครอบครัวของแม่โป่งจากกรุงเทพมหานคร
ได้รับทุนไปต่อชีวิตข้อแรก ห้าพัน บาท
เอาละหนึ่งข้อผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้น
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องวัดมหาบุตรครับ
ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆก็คือไปขับวิน

หนูก็ซื้อกับข้าวเข้ามาบ้าน
ก็หาข้าวหาอะไรให้เขากิน
ประมาณแปดโมงครึ่งหนูก็ออกไปวิ่งใหม่

หนูก็ต้องซื้อกับข้าวเข้ามาให้เขากินอีก

วัดมหาบุตรสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพศใด
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ สองพันสามร้อยห้าค่ะ

ถูกครับ
มันเป็นยังไงใจชื้นขึ้นไหมสองข้อแล้วนะ

สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพศ

ครอบครัวของแม่โปร่งนะครับ
ทำไปได้แล้วครึ่งทางสองข้อ
รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่นบาท
มาฟังเฉลยข้อต่อไปเลยดีกว่านะครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

สู้สู้สู้แม่ยังสู้เลย

ทำข้าวไข่เจียวจำนวนสิบสี่จาน
ภายในเวลาสามนาที

มาเอาใจช่วยกันว่าแม่โปร่งทำได้หรือไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้

แม่ใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับสามนาทีสิบสี่วินาทีครับ

เอาละครับก็ยังคงเงินทุนอยู่นะครับสองข้ออยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
เย้
พลาดไปข้อเดียวเราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้าน
แต่ ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนในข้อต่อไป
ข้อสุดท้ายที่เหลือครับคุณผู้ชมก็คือเรื่องลูกเสือครับ
กำลังกายกายภาพแขนแล้วก็เอาพ่อกินยา ว่าหนูรู้ว่าแม่เหนื่อย และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ประเพณีการจับมือซ้ายของลูกเสือ
ได้แนวคิดประเพณีนี้มาจากใครนะครับ

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกแสน

แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน

เพราะประเพณีการจับมือซ้ายของลูกเสือได้แนวคิดประเพณีนี้มาจากชนเผ่า ซูลูครับ
ครั้งหนึ่งประเทศอังกฤษนะครับซึ่งเป็นต้นกำเนิดของกิจการลูกเสือเคยทำสงครามกับชนเผ่าซูลู
ก่อนจะสงบศึกนายทหารอังกฤษขอจับมือด้วยแต่หัวหน้าชนเผ่าซูลูไม่ยอมจับด้วยมือขวาแต่กลับยื่นมือซ้ายออกมา
เพราะถือว่ามือขวาเป็นมือที่สกปรกใช้ฆ่าคนมามากส่วนมือซ้ายเป็นมือที่สะอาดและใกล้หัวใจ
ตอบถูกวันนี้สองข้อได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสองข้อมีสิทธิ์ได้กุญแจต่อชีวิตไปสองดอก
ซึ่งเวลาดอกละยี่สิบวินาทีรวมเป็นสี่สิบวินาทีครับ
โอ้
ตู้โบนัสสี่ใบนี้หนึ่งตู้มีหนึ่งหมื่นบาท
อีกสองตู้มีตู้ละห้าพันบาทอยู่
และอีกหนึ่งตู้มีข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม
แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาเล่นครับ
จะเล่นคนเดียวหรือจะมาตามจำนวนดอกกุญแจเลยก็ได้
แม่เล่นก่อนและให้หญิงเล่นที่ต่อ

แม่เคยดูทางรายการเรา แต่แม่บอกว่าไม่เคยเห็นตู้นี้ ค่ะ ไม่เคยค่ะ
แต่วันนี้ครอบครัวแม่ได้ตู้โบนัสครับ ดีใจไหมแม่ ค่ะ ดีใจค่ะ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะได้เงินรางวัลเพิ่มไปอีก
แม่ไขก่อนนะ แม่เล็งไว้ยังว่าจะเอาดอกไหนดี ค่ะ
แม่เอาดอกแรก โอ้โหพร้อมไหมแม่ ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมค่ะ

ก็คือได้ไปทั้งหมดเลยนะฮะ
อยากจะดูเฉลยตู้ไหนก่อนครับแม่

ตู้ที่สี่นะครับได้เลยครับ
ตู้ที่สี่นี้แม่ว่าในตู้นี้
จะได้โบนัสเท่าไหร่ครับแม่

หนึ่งหมื่นหรือเปล่า

ถ้าอย่างนั้นมาลุ้นกันว่า
ตู้ที่สามที่แม่พุ่งมาเลย

เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น เท่าไหร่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

ทางสายสดือไปแล้วแต่สายสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกนั้นไม่มีวันขาดหายแน่ๆและครอบครัวนี้ก็ทำให้เราเห็นแล้วนะครับว่าความรักของแม่เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่จริงๆผมชยามิตรชัยเกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนั้นผมตื่นเช้ามาผมมีอาการปวดหัวมากอย่างรุนแรงและมีการอาเจียนออกมาเยอะมากอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ตอนนั้นผมต้องนอนโรงพยาบาลอยู่สามเดือนรู้สึกตัวขึ้นมาแขนซ้ายขยับไม่ได้เดินไม่ได้
ทุกวันนี้ผมมีความหวังมากว่าผมจะกลับมาหายเป็นเหมือนเดิม หยิบ
สี่สิบวินาที
มีเวลาเลือกทั้งสิ้น๔๐นิดหน่อย